ได้เดินทางไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วที่ถ้ำหลวงนี่โอ้โหนักท่องเที่ยวไปกันทุกวัน
ขนาดรู้ว่าปิดนะคะไปเห็นข้างหน้าก็ยังดี
ปักหมุดเช็คอินกันหน่อยนะฮะ

ส่วนนี้คือภาพนะครับที่มีพิธีบวงสวงเมื่อช่วงเช้านะครับ
ก็มีการนำเครื่องเส้นไหว้ ไปไหว้เจ้าแม่นางนอนกันอีกครั้งหนึ่ง

ครบทั้งสิบสามคนเดินทางเข้าไปด้านในนะครับ
มีพิธีต่างแบบเป็นสิ่งที่เตรียมมาพร้อมเพลียงเลยนะฮะ
นางรำการแสดงกลองสะบัดชัยตอนบวงสวงครั้งใหญ่เนี่ยก็มาไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วก็มีนางรำเพิ่มเติมมาจากอำเภอแม่จันทร์แม่สายแล้วก็จากเชียงใหม่ด้วย
เด็กก็เตรียมไข่ต้มมาคนละยี่สิบฟองเอามาแก้บนส่วนตัวด้วยนะครับ
รายละเอียดพิธีก็ไม่ได้มีเปิดเผยอะไรออกมามากนักนะครับ
จากภาพที่ได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มีขบวนของนางรำที่ทยอยออกมาสักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ
ในภาพก็จะเห็นน้องตีนะครับ
พรชัยคำหลวงซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผู้ปกครองออกมาด้วยนะครับนี่
แล้วก็โบกมือให้กับทีมข่าวนี่นะฮะ เสื้อขาวกางเกงดำเมื่อสักครู่นี้นะครับ
น้องดอมเด็กชายดวงเพชรพรมเทพก็ซ้อนจักรยานยนต์มาเหมือนกันนะครับ

มีการโบกไม้โบกมือชูสองนิ้วให้กับนักข่าวที่อยู่ที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีประชาชนเดินทางมาเยอะเหมือนกันนะครับ
ในส่วนของผู้ที่เคยบนบานสารกล่าวให้ทั้งสิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงเนี่ยออกมาได้
เขาก็มาแก้บนกันที่บริเวณหน้าถ้ำมาหลายที่หลายเจ้านะครับ
ตามต่างจังหวัดสถานที่ต่างก็มีนะ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นบริเวณที่ด้านหน้าถ้ำนะครับทั้งภาคประชาชนเอกชนนะครับ
หรือว่าผู้ที่เดินทางมาจากพม่านี่ก็มีนะครับวันนี้ก็มีมานะครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับก็แวะเวียนมาที่ถ้ำหลวงไม่ขาดสายนะครับ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับวันอาทิตย์บางคนก็มาเป็นครอบครัว
มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็มีนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ช่วงนี้ยังปิดอยู่ยังไม่ให้เข้านะฮะก็ได้แต่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้านหน้าปากทางเข้าถ้ำนะครับ
บริเวณนี้จะมีป้ายอยู่แล้วนะฮะมีป้ายบอกอยู่แล้วนะครับว่าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วก็พื้นที่เนี่ยตอนนี้ยังไม่ให้เข้าแต่บรรยากาศบริเวณพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
ก็ยังสวยงามก็ถ่ายรูปได้นะครับ บางคนก็ไปขอถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่แทน
ใช่ค่ะก็ไปถ่ายที่ป้ายอะไรแบบนี้ค่ะนิดหน่อยหน่อยอ่า
หน่อยหลานจูงคุณป้าหน่อย เนี่ยค่ะพี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเนี่ยถ่ายรูปด้วย
นี่มีชาวต่างชาติก็มา เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็ไปก็ถ่ายตรงนี้ค่ะเนี่ยได้แค่นี้เข้าไม่
ไว้ก่อนใช่คราวหน้าค่อยว่ากันนะคะ